แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอแต่ว่าหนึ่งแต้มนี้เป็นหนึ่งแต้มสำคัญนะครับ
เพราะว่าทำให้บุรีรำนั้นจะมีลุ้นในการเข้ารอบนัดสุดท้ายครับ
สถานการณ์นะครับแน่นอนทั้งสองทีมก็ต้องการจะเก็บสามแต้มนะครับ
เพื่อที่จะเปิดโอกาสในการเข้ารอบโดยเฉพาะกวางโจวนี่ต้องการจะการันตีในเกมเมื่อวานเลยครับ
แต่บุรีรำเนี่ยก็ถือว่าสู้ได้ดีแต่ช่วงต้นเนี่ยจะเป็นของทางกวางโจครับ
เกมแรกเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นกวางโจนำหนึ่งศูนย์นาทีที่ยี่สิบจังหวะนี้ครับ
บอลเข้าประตูไป ศิวรักษ์นี่ล้มตัวไปก่อนแล้วครับก็เสียจังหวะ
จากนั้นเกือบจะบวกเพิ่มอีกครับจังหวะนี้ก่อนจบครึ่งแรกสี่นาทีครับ
กวางโจ กุหลาดนะครับได้ยิงบนเส้นสิบแปดหลาเลยครับ
เต็มเต็มศิวรักษ์ปัดบอลแล้วชนคานครับแล้วก็ตามเก็บเอาไว้ได้
สี่สิบห้า นาทีแรกเจ้าบ้านตามอยู่ลูกเดียวครับ แล้วครึ่งหลังก็ยังเป็น
กวางโจนะครับที่สู้สนุกเหมือนกันนะครับ และมีจังหวะที่บุรีรัมย์นั้นจะได้
ประตูนะครับจากทางเดียโก้หรือซันโต้นะครับ
ได้มง อีกครั้งหนึ่งครับ ยูจุนซูนะครับ
อัดเต็มๆแต่ว่าประตูของกวางโจก็ยังปัดออกไปได้
เกมกลับมาเป็นของกวางโจอีกครั้งเหมือนกันนะครับหลอกลูกนี้
แล้วพอตามอยู่ลูกเดียวความหวังมันมีสิครับ
อัดจนได้ครับทดเจ็บครับบุรีรัมย์มาตีเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่ง
จากยูจุนซูนะครับกวางโจนี่ปิดเกมไม่ลงครับ
บอลคลุกคลิกมาเข้าทางนะครับเดียโก้พยายามจะเอาบอลลงแล้วเข้าทาง
จุนซูยิงเข้าไปครับ หนึ่งหนึ่งครับบุรีรัมย์มีหกแต้ม
รั้งที่สามของกลุ่มนะครับไปลุ้นในนัดสุดท้ายที่บุกไปเยือนเจจูยูไนเต็ด
สิบเจ็ด เมษายนนี้ส่วนกวางโจวมี เก้า คะแนนก็ครองจ่าฝูงต่อไปครับ
ส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันเซเรโซโอซาก้านะครับ
เสื้อชมพูเจอกับเจจูไนเต็ดนาทีสิบหกครับอิชิคาตายามะนะครับ
ยิงกึ่งฮาร์วอลเล่ไปชนคานเข้าไปเจ้าบ้านขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ
ก่อนที่นาทีสามสิบสี่ทางโยอิชิโร่ คาคิตานินะครับ
จะบวกเพิ่มให้กับเซเลโซหนีเป็น สองศูนย์ แต่ทีมเยือนนะครับ
จากเกาหลีใต้มาได้ประตูในช่วงทดเจ็บครึ่งหลังครับ

ตกรอบไปแล้วแน่นอนนะครับดังนั้นในกลุ่มนี้

สถานการณ์ของเราก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าเสมอนะครับ